คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะหมากับพระพิษบูดุไหมคะ

ดุไหมเคยเป็นข่าวกัดคนถึงตายแล้วนะคะ
คราวนี้พยายามไล่กัดพระไม่ต้องพูดแล้วค่ะว่าคุณพระช่วย
พระต้องพูดว่าคุณโยมช่วยเพราะมีโยมมาช่วยพระจริงดูคลิปนี้ค่ะ
หนูหมาไล่กัดพระจีวงจีวรบาทกระจายเลย
เนี่ยน่ากลัวนะ
ดูเสียงมันดิ เออพระไม่ไหวอะค่ะ
ตามคลิปเลยคนถ่ายคลิปบอกจีวงจีวอนบาดกระจายเลย
เจอแบบนี้ใครจะอยู่ไหวค่ะไม่อยู่อะค่ะ

แล้วนั่นผู้ชายเสื้อฟ้าที่ปั่นจักรยานคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของหรือเปล่า
เพราะเห็นไหมเหมือนไปไล่แล้วมันเชื่อ
คือถ้าเกิดว่าเป็นพิษบูแล้วเป็นคนอื่นที่ไม่คุ้นไปไล่มันเนี่ยมันจะเชื่อไหม

ไม่สนเลยใช่ไหมคะเนี่ยก็เลยคาดว่าคนนั้นน่ะน่าจะเป็นเจ้าของ
ทีนี้คลิปนี้เพจเจม้อยวีพลัสนำมาแชร์ไว้

บูไล่กัดพระจีวอนบิน
เลี้ยงสุนัขก็ควรดูแลให้ดีอย่าปล่อยออกมาเพ่นพลาด
จะเป็นอันตรายกับคนในหมู่บ้านและคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีซอยสิบเจ็ด
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพูดเหมือนกันเลยบอกว่าถ้าคุณจะเลี้ยงอะ
คุณควรที่จะดูแลให้ดีอย่าปล่อยออกมาเพ่นพ่านแบบนี้
ถ้าเกิดมันมากัดแล้วกัดคนอื่นถึงขั้นมาตายเนี่ย
ชีวิตเนี่ยหนึ่งชีวิตมันเอาคืนกลับมาไม่ได้นะคะ
ใช่ฮะ แล้วท่านจะกล้าเดินบินทบาทต่อไหมเนี่ย
ไม่กล้าผมว่าภาวะแน่นอน ภาวะนะ